ทำหน้ากากของผมเนี่ยมีให้เช่า
เป็นหน้ากากอนามัยที่บวกกับมนต์คาถาเข้าไป

คือนอกจากการไอจามแล้วมันจะมีความสบายใจ
เพราะมันมีมนต์คาถามีบทอะไรต่างที่เขาลงยันเอาไว้
ลงตรงนี้เลยนะตรงที่หน้า อยากเห็นแล้วอยากเห็น

คุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนสั่งซื้อแสนชิ้น

นี่หน้าปัดตลอดของหลวงพี่น้ำฝน
คือแบบเอาป้องกันตัวมันก็อย่างหนึ่งอะ
แต่บางทีมันต้องการป้องกันหัวใจ
ฉันเชื่อว่ามันจะทำให้ฉันปลอดภัย

นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดไผลล้อมครับที่นครปฐม

พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
คาถาป้องกันสิบทิศธรรมจักรกปวัตนสูตร
ตำนานสิบสองตำนาน
พร้อมทั้งมีการปลูกเสกหน้ากากผ้ามัสลิน

หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
พิธีปลุกเสกสวดกันอยู่สามชั่วโมงคุณ

ก็ต้องแบบระวังตัวเองก็มีแต่พระสงฆ์ที่ร่วมพิธีนะครับ
หลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าพิธีปลูกเสกถือว่า
เลิกคือเมื่อวานเนี่ยเลิกคือเสาห้านะเสาห้า
ตามคติความเชื่อโบราณเสาห้าเนี่ยมันเป็นดาว
ดาวเสาเป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง

หากมีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคล
ในวันเสาร์ที่เป็นเสาห้าเนี่ยนะ

แคล้วคลาดมากกว่าวันปกตินะฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้านะ
วัดเองก็เลยไม่อนุญาตให้ประชาชนไปร่วมพิธี
ก็จะมีเพียงพระสงฆ์มีทางพรามต่าง
นานาไปร่วมกันไม่กี่รูปหรอกนะ
แต่ว่าแต่ละรูปเองก็นั่งห่างกัน

นะไปฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญที่เขาเรียกกันว่าเสาห้า
ซึ่งปรากฏการณ์จะมีไม่บ่อยนัก
ก็เลยถือโอกาสนั้นก็จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์

แล้วที่สำคัญหน้ากากผ้ามัสลินเนี่ย
ก็จะนำเข้าสู่ในการสมโพธิ

เป็นวันที่แข็งเป็นวันมงคลที่จะประกอบพิธี
เรื่องด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องมงคลต่างนานด้วย

หน้ากากผ้าอนามัยเนี่ยมันขาดตลาดจริง

กรอบกับผ้ามัสลินเนี่ย
สามารถเนี่ยซักได้เป็นร้อยร้อยครั้ง
และแถมถ้าท่านไม่ใช้ก็นำไปเป็นมงคลวัตถุอีก

แล้วก็ ประหยัดงบประมาณในการที่จะดำเนินชีวิต โอ้บรรยากาศที่วัดนะเมื่อวานตลอดทั้งวันนะประชาชนสนใจเดินทางไปเช่าไปสั่งจองกันเยอะเลยครับเมื่อวานนี้วันเดียวนะฮะมีคนเดินทางไปสั่งจองที่วัดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับโดยเปิดจองร่วมทำบุญ
แบบนี้รุ่นนี้จะมีห้าสีก็จะมีสีขาวนะยันก็จะเป็นสีทอง
ถ้าเกิดเป็นผ้ายันสีพระทิเบสนะฮะตัวยันเองก็จะเป็นสีทอง
ส่วนถ้าเกิดเป็นผ้าสีเขียวตัวยันก็จะเป็นสีเงิน

ถ้าเกิดเป็นผ้าสีส้มยันก็จะเป็นสีน้ำเงิน
อันนี้เขียวไหมเขียวกับตัวยันก็เป็นเงิน
ถ้าเป็นส้มนี่ก็เป็นสีน้ำเงินตัวยันนะฮะ
ถ้าเกิดเป็นผ้าสีเม็ดมะขามตัวยันก็จะเป็นสีเงิน

ครัวนะซึ่งหน้ากากอนามัยราคาตอนนี้ เขาก็บอกว่ามันก็หาไม่ได้เนอะ
ไอ้หน้ากากอนามัยธรรมดาที่เราใส่ใส่กันอยู่เนี่ยมันหาไม่ได้ที่มีขายอยู่มันก็แพงกล่องนึงก็เจ็ดร้อย แปดร้อยใช้ครั้งเดียวก็ต้องทิ้งซึ่งก็
ไม่สามารถที่จะไปซื้อราคาถูกกว่านั้นได้
แต่ว่าหน้ากากแบบนี้คือเช่าบูชาไม่สูงมากแล้วมันก็ซักได้
แล้วก็ถือว่าเงินนั้นก็ทำบุญก็เลยเออก็เลยเดินทางมามาสั่งจองมาเช่าไปนะครับ
มีรายงานบอกว่าหน้ากากลงยันอันนี้มีคนสั่งจองแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลในนงในเน็ตเนี่ย
แสนชิ้นคุณ แสนชิ้นทางวัดกำลังทยอยผลิตแล้วก็จัดส่งให้ โอ้โห
หลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าอยากจะฝากไปถึงญาติโยมนะ
ที่อยากสั่งจองนะแนะนำว่าสั่งจองออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมา
เพราะว่าเขาให้กักตัวอยู่บ้านคุณจะได้ปลอดภัย

ปลอดภัยกว่าเรียกได้ว่าปลอดภัยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ